อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นชายเร่ร่อน
ขึ้นไปนอนตากอากาศอยู่บนกันศาสตร์ของอาคารหลังหนึ่ง
ซึ่งตำรวจโรงพักหนองขามก็ต้องปีนกำแพงหลังอาคารพาณิชย์
ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี
ขึ้นไปคุยกับชายเร่ร่อนคนนี้

ถอดเสื้อนอนเล่นอยู่บนกันศาสตร์ด้านหน้าอาคารอย่างสบายอารมณ์
ตำรวจกับชายเร่ร่อนก็ต้องคุยกันอยู่สักพักหนึ่ง

เขาบอกกับตำรวจแค่ว่าเดี๋ยวจะเข้าไปนอนในบ้านแล้ว
แต่ตำรวจก็รู้นะว่าบ้านหลังนี้อาคารหลังนี้

ตำรวจจึงตรวจสอบตามร่างกายก็ไม่พบอาวุธแล้วก็สิ่งผิดกฎหมาย
ก็พาตัวขึ้นรถไปโรงพักนะครับ

ไปพักอีกที่หนึ่งดีไหมอารมณ์กว่า
นายมนตรีทิพย์สุขุมเจ้าของร้านและเจ้าของอาคาร

บอกว่าชายคนนี้มักชอบเดินถอดเสื้อ
เคาะประตูร้านค้าแถวอาคารพาณิชย์แถวนี้
ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวไปตามกันนะครับ
อาจจะเข้ามาทำมิดีมิร้ายหรือว่าขโมยของในตึก
และครั้งนี้ก็ปีนขึ้นบนกันศาสตร์
งัดหน้าต่างเข้าไปข้างในแต่งัดไม่ได้
ก็เลยนอนเล่นสบายใจเฉิบอยู่บนกันศาสตร์
แล้วก็ตำรวจก็มาควบคุมตัวไปนะครับ